เอาว่าใจวายไปเลยคนหนึ่งพี่เจ้าของขอ พอ

กันวันนี้ นู้นเอาในนู้นใครเอานั่นนี่ซื้อมาใส่พี่ไ ในขอกันใน
เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ต้องเป็นข้าวไม่ได้

อยู่ไหนกันนะครับนี่

จะจ่ายฟังกันนะ